ความพร้อมในการบริหารจัดการทีมชาติ
แล้วก็เยาวชนล่าสุดที่เรามีข่าวว่าบริษัท

แล้วก็เบื้องต้นทราบมาแล้วนะครับ

การพูดคุยเพื่อวางระบบกันล่วงหน้านะครับแต่
ข่าวเราก็ไปเจาะข่าวมาโดยมีการพูดคุยกับทางมิเกลเฟอเรโรนะครับ
ซึ่งก่อนนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นเวทีในการพูดคุย

เพื่อ บอกว่าบริษัทเอโคโดนั้นมีดีอย่างไร

การวางโครงสร้างก่อนอันนี้ให้กับสโมสรระดับโลกนะครับ
อย่างปารีไซแซคแมงกับบาเซลน่า
แล้วก็มีโอกาสเข้ามาดูแลโครงสร้างเยาวชนให้กับทีมไทย
จนถึงตอนนี้ก็บอกว่าบริษัทนั้นดำเนินการบริหารงานตามวิถีของฟุตบอล

ภายใต้โค้ชที่เป็นมืออาชีพปัจจุบัน
ทางบริษัทก็มีโค้ชชาวสเปนอยู่ประมาณ สามสิบ คนด้วยกัน
ส่วนความร่วมมือระหว่างสมาคมฟุตบอลไทยนะครับ
ในอนาคตหากได้รับความไว้วางใจ ในการเซ็นสัญญาเป็นทางการนะครับ
ก็ส่งโค้ชชั้นดีมาเข้ามาดูแลโครงสร้างการพัฒนาเยาวชน
ซึ่งไม่เพียงแต่โค้ชเท่านั้นนะครับ
จะพัฒนาอย่างยั่งยืนตามวิถีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการ
มิเกล่ายังบอกอีกนะครับว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการพัฒนาฟุตบอลเยอะวะชน
ก็คือการต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าถึงวัฒนธรรม
แต่ที่ผ่านมาก็สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั่วโลกมาแล้ว
ส่วนไทยนั้นบุคลากรมีประสิทธิภาพดีอยู่แล้ว
ยังขาดศูนย์ฝึกและสถานที่ที่ชัดเจน
ซึ่งก็มีแนวคิดที่จะร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลร่วมกันดำเนินการในอนาคตครับ
ไปกันที่พิซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนะครับ
หัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยก็บอกว่า

แต่ละทีมที่ทำผลงานดีผ่านโทรเมนต์อุ่นเครื่อง
แล้วก็เปิดระดูการนะครับจะตระเวนไปดูฟอร์มตามสนามต่าง
ด้วยตัวเองพร้อมเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นหน้าใหม่
ทำผลงานดีเข้ามาในแผนการทำทีม

เดี๋ยวต้องรอช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งครับ

ตอนนี้ก็จะมีทวนาเมนต์ อินดิวิเทชั่น
ของหลายสโมสรพี่ก็พยายามติดตาม
แล้วก็แน่นอนเปิดฤดูการมาเนี่ย
พี่โก้ก็จะไปดูในทุกสนามว่ามีนักเตะดาวรุ่งคนไหนที่มีอนาคตที่พร้อมที่จะเปิดโอกาส
เห็นได้ว่าพี่จริงแล้วก็บอกสื่อทุกวันอยู่แล้วนะครับว่า
วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดี ของน้องนะครับที่จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ
ฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมของตัวเอง
เพราะว่าเวลาเวลาทีมชาติเรียกไม่ได้เรียกเป็นทีมนะนะเรียกเป็นรายบุคคล มีเกมอุ่นเครื่องมาฝากกันหน่อยนะครับเป็นเกมอาเซียนทัวร์เกมที่สองของบุรีรัมย์ครับ จบไปแล้วก็ชนะทางพนมเปญคราวทีมจากกัมพูชาไปหกต่อศูนย์ครับ